โชคดีเหมือนคุณสองคนกันบ้างนะคะ

วัดจุลาวณีเนี่ยเขาขึ้นชื่อนะ

นี้เขามีพิธีบวงสวงใหญ่

พ่อรองเขามูลคดีไปด้วยเหมือนกันค่ะ

สาธุชนเนืองแน่นเต็มวัดจุลามณี

เพราะว่ามีพิธีบวงสวงใหญ่ท้าเวสุวรรณโน
จตุมหาราชิกาครั้งที่สี่

เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเคารพนับถือ
มาร่วมกราบไหว้บูชาองค์ท้าเวสุวรรณ

ให้โชคให้ลาบกับผู้ที่มาสักการะบูชาด้วย

มีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก

เออเมื่อแล้วนำผลไม้แล้วก็สักการะนะคะ
เข้ามาตั้งในสถานที่ตั้ง บูชา ด้วย หัวหมูมี หมูหัน
ก็จะเป็นบริเวณหน้าลานองค์ท้าเวสสุวรรณ
อยู่หลังอุโบสถวัดจุลามณีนี่แหละคุณผู้ชม
รวมไปถึงพ่อรองเขามูลคดีด้วย
ศิลปินแห่งชาติของเราก็มาด้วยเหมือนกัน

คือพ่อรองเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังด้วยนะคะ
ตัวเองศรัทธาองค์ท้าเวสุวรรณ

เจ้าอาวาสวัดจุลามณีเป็นอย่างมากเลย
มาร่วมงานบวงสวงเนี่ยเป็นครั้งที่สิบแล้วนะ
ไม่ใช่เล่นนะอันนี้ตัวจริงนะ
แล้วพอนับถือศรัทธาองค์ท้าเวสุวรรณ

เขาเชื่อว่าท่านเนี่ยบันดาลพรให้งานเข้าไม่ขาดสาย
แล้วพอมีงานเงินมันก็มี

ธนบัตรเท่านั้นที่น็อกเอเวอร์ติง
ไปฟังเสียงพ่อรองกันนิดนึงค่ะ
เรามาแล้วเราก็ถือว่าเราเราศรัทธาแล้วก็เคารพนับถือ
ทั้งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณและก็หลวงพ่ออิฐอยู่แล้ว
เวลาเรามาทีแต่ละทีเราก็นึกว่าเราเนี่ย
และมารับสิริมงคลของดีๆกลับไป

ตั้งแต่บูชาเนี่ยอะไรดีขึ้นบ้างไหมครับ ก็
งานการก็ดีนะไม่มีงานไม่เคยขาดเลยนะ

คนเราถ้ามีงานไม่ขาดตอนเงินมันก็ไม่ขาดมืออยู่แล้ว

แล้วไปกราบขอพรท้าเวสวรรณทั้งทีก็ต้องขอพรเรื่องโชคลาภด้วย
ถูกไหมศาสตร์ค่ะ
มาปักไว้ที่กระถางทูบหน้าพิธีบวงสวง
ปักจำนวนสามอันด้วยกัน
ตัวเลขไหนเดี๋ยวเราไปส่องเลยบนติ้วเป็นยังไงบ้าง อ่า สี่ศูนย์แปด

ฉันว่าเลขดีเหมือนกันนะเลขสวยสี่ศูนย์แปดอ่าเห็นไหมศูนย์ต้องมี
อยู่ดีก็มาปักสามอันแบบนี้

สาธุเด้อแล้วแต่บุญแต่ดวงจ้า